ตกอกตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นทีนี้มันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมา
คุณผู้ชมค่ะเมื่อคนขับรถเมย์สายสามสิบเก้าเนี่ย
เกิดไปทะเลาะกับคนขับรถเก๋งแล้วก็มีการคว้ามีดมาไล่ฟันกันกลางถนน

ช่วงนี้หน้าห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวเป็นอะไรฮะ

ก็ไฟไหม้สายเคเบิ้ลนะนะ

ผู้บาดเจ็บก็คือนายธีรพลชาวการ
เป็นคนขับรถเมย์สาย สามสิบเก้า นะคะ
ที่ถูกมีดฟันเข้าที่ต้นแขนขวา

เจ้าหน้าที่ก็เลยนำส่งโรงพยาบาลเปาโลเกษตร

ส่วนผู้ก่อเหตุก็คือนายยุทธนามีศรีสวัสดิ์ค่ะ

ก็ทราบว่านายยุทธนาและนางสาวมาริวัล
เป็นคนขับรถเมย์แล้วก็กระเป๋ารถเมย์สาย สามสิบ
รังสิตอนุสวรีชัยสมรภูมิเหมือนกันค่ะ
ทีนี้ไปมีเรื่องกับนายธีรพลเมื่อช่วงบ่าย

ตอนกลางคืนไปปาดหน้ากันไปปาดหน้ากันมา
แย่งผู้โดยสารกันที่ตลาดสะพานใหม่

เขาขับรถเก๋งมาเจอนายธีรพล
กำลังขับรถเมย์เข้าป้ายพอดิบพอดีเลย
ก็เลยแหมยังแค้นอยู่ยังรู้สึกอยู่

ทีนี้ทะเลาะกันเสียงดังเลยนะคะ
เกิดตะลุมบอลกันตามมาอีกด้วยนะคะ

นายธีรพลก็ใช้มีดฟันกลางหลังนางสาวมาริวัลจนบาดเจ็บเลยนะคะ ค่ะ

แล้วก็มาฟันแขนนายธีรพลบาดเจ็บเหมือนกันแล้วค่ะ
เอาเป็นว่าชุนละมุนตะลุมบอลกันเลยทีเดียวเลยค่ะ
ตำรวจก็เลยนำทุกคนไปสอบปากคำนะคะ

เพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปค่ะ ครับ